คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่ใครเห็นก็ต้องบอกว่าสะเทือนใจ
สงสารเด็กหญิงวัยอนุบาลหนึ่งคนนี้ไม่ได้
คือเมื่อคืนนี้เนี่ยมีชาวบ้านไปเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาเดินอยู่ริมถนนแถวแยกอุรุพงศ์ในกรุงเทพ
ซึ่งความจริงคือพ่อของเขานะซึ่งมีอาการมืนเมานะ
ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ น้องทำไมน้องไม่อยากไปกับพี่พี่ทำอะไรน้องเนี่ย

นี่ผู้ชายคนนี้เขาก็พยายามที่จะโชว์หลักฐานต่างให้กับชาวบ้านที่ผ่านมาเห็นเนี่ย

แต่ด้วยความที่ผู้ชายคนนี้เมาแล้วเด็กร้องไห้เหมือนไม่อยากอยู่ด้วย
ใช่แล้วเขาเป็นชาวเมียนมาด้วย

เมาด้วยก็จะพูดแบบสำเนียงเสียงอะไรก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อย
เด็กก็จะบอกกับผู้ใหญ่คนนี้ที่มาช่วยว่าให้พาไปหาแม่หน่อย
สุดท้ายก็สอบถามจนยืนยันได้ชัดแหละ
ว่าคือพ่อลูกกันแต่เด็กเนี่ยกลัวพ่อตัวเองมาก
บางคนบอกเห็นคลิปนี้แล้วร้องไห้แทนเด็ก
ตัวของพลเมืองดีเองเขาก็ไม่กล้าปล่อยจากเด็กไปนะ
เพราะเด็กเองก็ร้องตลอดเวลาก็ไม่กล้าทิ้งเด็กไป

นี่เขาก็พยายามชี้ให้เด็กบอกนี่พ่อพ่อใช่ไหมเด็กก็บอกใช่พ่อ
แต่เด็กบอกผู้ใหญ่ที่มาช่วยบอกให้โทรหาแม่หน่อย
สรุปก็คืออย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับคือแม่ของน้องเนี่ยแม่ของเด็กเนี่ยป่วยไม่สบาย
อยู่ที่ห้องห้องพักอะ ไปรับลูกที่โรงเรียนไม่ได้ให้พ่อไปรับ พ่อเมาฮะ เนี่ย
เด็กก็วนเวียนวนเวียนพาลูกเดินอยู่แถวข้างถนนอย่างนี้
ลูกก็ร้องไห้จะหาแม่ ลิ้นพันแบบ ออแอเลยเนี่ยฮะ
แล้วจะแบบจะดุลูกตลอดเลยอะ
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับหญิงสาวเจ้าของคลิปที่เห็นเด็ก

ใช่คือเป็นพลเมืองดีที่ไม่ปล่อยผ่านจริงนะคะ
ไม่ปล่อยผ่านจนแบบส่งเด็กถึงบ้าน

คือช่วยแล้วบางทีถ้าแบบเอ้าอ๋อพ่อลูกกันงั้นก็เอาไปก็ได้
เด็กก็ไม่รู้จะร้องไห้ไปจะถึงบ้านหรือเปล่ายังไม่รู้เลย

ใช่คุณสุพัทรานะฮะ
คุณสุพัทราบอกว่าเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กคนนี้
เดินร้องไห้ทีแรกเนี่ยเดินมาคนเดียวด้วยซ้ำนะ
แถวสี่แยกอุรุพงศ์ในกรุงเทพนี่แหละ
ยังคิดว่าเด็กหลงทางก็เดินเข้าไปถาม

จะดึงเด็กไปแล้วบอกเป็นพ่อเด็ก
ก็ตามคลิปนั่นแหละ เขาก็พยายามยืนยันว่าเขาคือพ่งคือพ่อก็สุดท้ายเขาเขาเป็นพ่อนั่นแหละแต่เขาเมานะ เนี่ยพ่อเมาเมาจนแบบล้มพับไปเลยอะ ไม่ใช่ว่า ค่ะ อืม
พาลูกไปกลับบ้านนะคุยไปคุยมาอยู่ดีล้มพับ
นอนสลบกับพื้นไปเลยด้วยความเมา
คุณสุพัทราก็เลย ติดต่อหาช่องทางจนมีคนเนี่ย นำเด็กเนี่ย
กลับไปส่งที่บ้านได้อย่างปลอดภัย
ก็คือพี่วินจอยอแถวนั้นเอาลองฟังคุณสุภัทราก่อนนะฮะ
แต่พอถึงแม่ไปส่งแม่ไปส่งน้องถึงมือแม่แล้วอะ
ก็แม่กับน้องก็กลับไปหาตำรวจกับพี่วินมอไซค์หนูก็แยกกลับบ้าน

โอ้ดีใจค่ะคือเด็กดีใจผิดกับตอนที่อยู่กับเรา

เขาดีใจเขากลับมาถึงเขาก็มีความสุขอะ ครับ

คือติดต่อตำรวจแล้วก็ให้พี่วินจอยอแถวนั้นไปส่งน้องที่บ้าน
ท่านผู้ชมครับ วินจักรยานยนต์รับจ้างที่ไปส่งเด็กจนถึงบ้านนะครับ
คุณสุรสิทธิ์นะครับ คุณสุรสิทธิ์บอกว่าความจริงก็เห็นสองพ่อลูกอยู่หน้าปากซอย
แล้วพ่อนี่ดูเมามากเลยถามจนรู้ว่าพ่อไปรับลูกจากโรงเรียน
เพราะแม่ไม่สบายเลยให้พ่อไปรับ แต่เมาก็แบบไม่ถึงบ้านสักที
ผู้หญิงเจ้าของคลิปเนี่ยเขาโทรแจ้งตำรวจตำรวจมาถึงก็เลยคุมตัวพ่อไว้ก่อน
เพื่อเอาไปสงบสติอารมณ์ให้ส่างเมา ค่ะ
เขาก็เลยอาสาพาเด็กไปหาแม่ทีแรกเด็กก็บอกทางไม่ถูก
จนกระทั่งขี่ไปตามถนนพระรามหกซอย ยี่สิบสาม
น้องบอกน้องเริ่มจำได้แล้วอนุบาลหนึ่งนะ อยู่ตรงนั้นตรงนี้
ก็ถึงห้องพักของแม่จนได้จนเจอคุณแม่ ส่วนคุณแม่ของเด็กนะครับ
วันนี้เราก็ได้ไปเจออีกครั้งหนึ่งนะครับได้เจอกับพ่อของเด็กด้วย
เขาเป็นชาวเมียนมา ส่วนนี้คือคุณแม่ นี่คือคุณพ่อ
คุณพ่อของเด็กยอมรับว่าวันนั้นเมาจริงเมาตั้งแต่ห้าโมงหลังเลิกงาน
คุณเข็มมาสอน แล้วเมียไม่สบายให้ไปรับลูกที่โรงเรียน
คือเขาบอกพอไปรับลูกมาแล้วเนี่ยเขาก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะ
ว่าทำไมมันไม่ถึงบ้าน เอาลองฟังดูนะฮะ
ถ้ากินก็ กวาดเล็กซื้อมากินที่ห้อง
แต่ตอนนี้ผมไม่คิดคิดว่าผมกินเยอะไป
ผมก็ลงตอนนี้เลิกงานกลับมา

คนที่เขาอาศัยอยู่ในที่เดียวกันเขาก็ยืนยันกับเรานะครับ
บอกว่าความจริงแล้วคุณพ่อคุณแม่ของน้องเขาก็ดูแลลูกสาวดีนะ

บางทีเด็กก็มาเล่นกับชาวบ้านแถวนี้บ้าง
ค่อยเห็นพ่อเขาเมาอะไรขนาดนี้นะครับ
ก็อาจจะเป็นเป็นความผิดพลาดครั้งหนึ่งในชีวิตหรือยังไง

ใช่ค่ะคือคลิปนี้คนสงสารเด็กกันมากครับ